แล้วเนี่ยนอนป่วยแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วนะคะ

บอกกับลูกกับหลานเลยว่าช่วยได้นะ

จ๋าพี่ก็ลงมา ขณะหันหลังให้แต่อยู่ใกล้เขา
ไม่ไหวมานี่เลยมาฟังมาฟังรู้แล้ว

เราจะช่วยเขาได้ไหมคะ
ช่วยได้ แต่ว่า
ช่วยแค่ไม่ให้เขาทรมาน

โอ้โหพอได้ยินอย่างนี้แล้ว

มันได้ยินได้ฟังว่าคนที่เรารัก

ลูกสาวพอได้ฟังหมอปลาบอกช่วยลุงได้นะ

กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริง

ให้ญาติทำใจหลังจากที่ลุงหวนนอนป่วยติดเตียงมานานหลายเดือน

พอหมอปลาไปถึงเนี่ยหมอปลาบอกเลยว่าอาการแบบนี้มีวิญญาณสัมภเวษีสิงอยู่จริง
เพราะหมอปลาทั้งหาวทำน้ำตาไหลแล้วก็เหมือนจะอาเจียนด้วย
เท่าที่ได้เห็นนะตอนที่หมอปลาไปนั่งอยู่ใกล้กับผู้ป่วยนะต้องหันหลังให้เลยนะ
แล้วก็ต้องลุกออกมาไกลนะเพื่อมาพูดคุยกับลูกสาว
คุยกันอยู่สักพักลูกสาวตัดสินใจยอมให้หมอปลาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณลุงหวนนะคะ
ก็เลยเริ่มต้นจากการที่หมอปลาให้ญาติญาติเนี่ยนะมาล้างเท้าลุงหวนเป็นการขอขมาก่อนนะคะ นี่ไงนี่ไง
แล้วก็ให้ลูกสาวเข้าไปกระซิบขออโหสิกรรมแล้วบอกลาลุงหวนเป็นครั้งสุดท้าย
จังหวะนี้นาทีนี้คุณผู้ชมมันปวดใจเหลือเกินนะที่ต้องมาบอกลาคนที่เรารัก
ภาพนี้เป็นภาพบีบหัวใจจริง
ไปดูกันหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมเหตุการณ์เป็นยังไงค่ะ
ต้องขออภัยจริงที่ต้องนำเสนอภาพโศกเศร้าแบบนี้
แต่อยากให้คุณผู้ชมเห็นอีกมุมนึงนะคะว่าคนเราเกิดแก่เจ็บตายแล้วการตัดใจจากกันเนี่ยมันยากลำบากจริง
พอร่ำลากันแล้วเนี่ยหมอปลาก็เริ่มทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณค่ะ
เริ่มจากให้พี่น้ำฟ้านำสายสินไปพันรอบศีรษะของลุงหวน
หมอปลาก็สวดปล่อยวิญญาณ
หมอปลาบอกนะคะว่าบ้านของลุงหวนเนี่ยอยู่บริเวณทางสามแพร่ง
ก็เลยมีดวงวิญญาณวนเวียนเข้ามาในบ้านเยอะ
นะก็เป็นเหตุทำให้ลุงหัวถูกวิญญาณรบกวน
แล้วถามว่าทำไมลุงหวนไม่ยอมกินข้าวเนี่ยมันเกี่ยวอะไรไหมกับเรื่องของวิญญาณ
หมอปลาบอกว่ามีคนเอามาให้กินแล้วเนี่ยนะเอาข้าวมาให้กินแล้วแต่ที่ไม่กินเพราะมีดวงวิญญาณที่อยู่ในตัวเนี่ยมารบกวน
แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่ลุงไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนตอนกลางคืน
ก็เพราะว่าดวงวิญญาณอีกนั่นแหละมาอยู่กับลุงมาคอยตามตลอดเลย
แล้วเขาเนี่ยนะคือคุณลุงเนี่ยนะจะเห็นวิญญาณพวกนี้ตลอดเลยค่ะ
ส่วนกลางวันไม่เห็นก็สามารถหลับได้นั่นหมายความว่ากลางวันตื่นกลางคืนหลับ
ทำให้ชีวิตเรามันไม่เป็นปกติสุขไง
หมอปลาบอกเลยนะอะ ไหนก็ทำพิธีให้เรียบร้อยแล้วก็อยากให้ญาติญาติทุกคนทำใจซะ
เพราะลุงหวนน่าจะอยู่ได้ไม่เกินสิบวันแล้วเดี๋ยวจะจากไปอย่างสงบอย่างน้อยก็ไม่ต้องทุกข์ทนทรมานแบบนี้
นั่นก็คือเรื่องความเชื่อนะทำพิธีเสร็จแล้วอะไรยังไงเนี่ยผมก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันว่าให้คุณหมอเข้ามาเช็คดูอีกสักทีนึง
รักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันควบคู่ไปด้วยอาจจะสามารถมีอายุที่ยืนยาวกว่านี้